เบต้ามาแล้วนะไม่ใช่ครีมแก้ฝ้า

มันคือชื่อเรียกเชื้อโควิดสายพันธุ

แอฟริกา ค่ะ แอฟริกาใต้

พบแล้วหนึ่งรายในกรุงเทพมหานคร
และแน่นอนครับมันเชื่อมโยงมาจากจังหวัดนราธิวาส
แหล่งข่าวในกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผย

การพบผู้ติดเชื้อสายพันธุเบต้าอัฟริกาใต้
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครหนึ่งรายนะครับ

พบความเชื่อมโยงกับผู้ติดเชื้อในจังหวัดนราธิวาส
ส่วนรายละเอียดเดี๋ยวเขาจะแถลงข่าวให้ทราบในวันนี้ฮะ
ที่ผ่านมาการเฝ้าระวังแล้วก็ติดตาม
เชื้อโควิดสายพันธุ์ต่างในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ก็เจออะไรบ้างเจออัลฟ่าหรือว่าอังกฤษ
แล้วก็สายพันธุเดลต้าหรือว่าอินเดีย
ที่ว่าหนักแล้วนะ
กรณีที่พบผู้ติดเชื้อสายพันธุเบต้าหรืออัฟริกาใต้เนี่ย
ถือเป็นรายแรกนะครับที่พบในกรุงเทพมหานคร
ก่อนหน้านี้ย้อนไป ยี่สิบสี่ มิถุนายนครับคุณผู้ชมครับ
โพสต์ยอดของผู้ติดเชื้อโควิด๑๙
สายพันธุเบต้าหรืออัฟริกาใต้
ณวันที่หนึ่งเมษาถึงยี่สิบมิถุนายน

ก็คือสมุทรประการสามรายภูเก็ตสองราย
นราธิวาส ยี่สิบแปด ราย ปัตตานี สี่ ราย และยะลา หนึ่ง รายครับ
ส่วนปัญหาที่พบขณะนี้คือ
ผู้ป่วยโควิดสิบเก้าที่ไม่มีเตียงเพียงพอเนี่ยนะ

คุณหมอสมศักดิ์อักษิณท่านอธิบดีกรมการแพทย์เลย

ระบุเลยสถานการณ์เตียงในกรุงเทพ
และปริมณฑลยังไม่ดีขึ้น นะฮะยังไม่ดีขึ้น อืม
มีคนที่รอเตียงที่บ้านนะที่บ้าน
ขณะนี้เนี่ยคนที่เขารอการประสานเตียงอยู่เนี่ย
แล้วก็มีผลตรวจยืนยันแล้วว่าเขาติดโควิดนอนอยู่บ้านเนี่ยนะ
ผ่านสายด่วนหนึ่งหกหกแปดตอนนี้นะอยู่ประมาณ

ไม่แน่นอนคือ สี่ร้อยถึงห้าร้อย รายครับ
กลุ่มนี้คุณสาธิตเรียกว่าผู้ป่วยในระบบ
คือเมื่อวันศุกร์อ่านข่าวแล้วก็งง

คุณสาธิตรัฐมนตรีช่วยบอกมันหนักแล้ว
คุณอนุทินบอกอย่ามโน
อย่ามองแค่กรุงเทพ เฮ้ย คุณยังปรับตัวไม่ได้เหรอคุณณัฐพงศ์ผมปรับตัวได้แล้ว ทำใจได้แล้วฮะ เอา อยู่เอาอยู่ ทำใจได้แล้วใช่ไหม โอ้โหคือมันมันไม่ไหวอะนะ คือ ฮะ
คือคนคนรอเนี่ย คนไม่ติดไม่รู้นะ คนไม่ติดอยู่บ้านเนี่ยจำข่าวที่ ไม่ไม่พูดไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวมันจะ เศร้าเกินไปอะวันนี้เนี่ย คือจะมีการออกแนวทางแบบนี้ครับคือการดูแลตัวเองที่บ้านของผู้ป่วยระหว่างรอเตียง ก่อนหน้านี้จำได้ไหมครับ ใช่ค่ะ อืม
มีข่าวนี้ขึ้นมาเขาบอกว่าทำไม่ได้นะ

เป็นการให้คำแนะนำในการดูแลตัวเอง
ระหว่างการรอเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล
จะมีการคัดกรองเบื้องต้นนะฮะ

ส่วนรายไหนที่จำเป็นต้องเข้ารักษาตัวทันที
จะประสานหาเตียงให้โดยเร็ว

สมมุติสมมุติคุณติดโควิดสิบเก้ารอเตียงอยู่

สุประโชคเอาประหลอดไป

มาสอบถามอาการสุประโชคทุกวัน

มีไข้ไหมเจ็บคอไหม
และอาจจะมีคนไปเยี่ยมที่บ้านในบางราย

โดยจะประสานภาคประชาสังคมเข้ามาร่วมติดตามดูแลผู้ป่วยด้วย
แต่ถ้าผู้ป่วยที่มีปัจจัยเสี่ยงบางอย่าง

ลสลินเอาฟาวิพิลาเวียไปกินบ้าน ค่ะ
ถ้าโรสลินไม่มีอาการอะไรเลย
ก็อาจจะไม่ต้องเอาฟาวิเอาฟ้าทลายโจรไป
ซึ่งจากผลวิจัยก็ทิศทางดีอยู่

นัทพงศ์สมมุติบ้างนัทพงศ์อาการหนัก
เขาจะประสานหาเตียงให้เข้าสู่การรักษาโดยเร็วเลย
โดยเร็วเนี่ยแต่ตอนนี้ไม่รู้เร็วแค่ไหน

แนวทางนี้จะใช้ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล

พื้นที่สี่จังหวัดภาคใต้เตียงเริ่มไม่พอแล้วเช่นกัน
ผมเห็นพยาบาลหลายท่านที่เป็นเพื่อนผมในเฟซบุ๊ก
เริ่มจะส่งสัญญาณว่าเขาเหนื่อย

ทำงานหนักต่อเนื่องมาหลายวันเป็นเดือนแล้วนะฮะ
ยังไงก็ช่วยกันได้นะครับคุณผู้ชมป้องกันตัวเอง
รู้ว่าเสี่ยงก็อย่าเคลื่อนย้ายตัวเองไปไหนก็แล้วกัน

ตามรายงานข่าวของต่างชาติเนี่ยสำนักข่าวต่างประเทศเนี่ยนะคะ
บอกว่าถ้าไปดูอัตราส่วนประชากรหนึ่งล้านคนของเราเทียบกับอินเดีย
ตอนนี้ในหนึ่งล้านคนเนี่ยคนป่วยโรคโควิดสิบเก้าของเราสูงกว่าอินเดียแล้วนะ
เฮ้ยอินเดียนี่เบอร์หนึ่งของโลกแล้วตอนนี้
คุณโรสลินไม่น่าเปรียบเทียบกับอินเดีย

จำได้ไหมว่าเตียงนอนสองคนเอาหัวกับเท้าไปคนละทาง ค่ะ

ภาวนานะครับให้เราไม่ไปถึงจุดนั้น

อย่างหมอตีบอกนะบอกว่ารัฐบาลควรบอกความจริงกับประชาชน
ว่าเรามาถึงจุดที่วิกฤตแล้ว

สิ่งเดียวที่จะช่วยได้ก็คือเรื่องของวัคซีน นะ ครับ

ดูตัวเลขการฉีดวัคซีนของบ้านเราประเทศไทยหน่อยนะครับ
ฉีดไปโอ้โหเดี๋ยวนี้ต่ำหลักแสนแล้วเหรอ

ต่ำมานานแล้วคือเป้าแต่ละวันเนี่ยอย่างน้อยต้องสี่แสนอัพ
แสนขึ้นแต่ตอนนี้หลัก เจ็ดหมื่น กว่าเอง
หลัก เจ็ดหมื่น ฮะเมื่อวานวันเมื่อวานเนี่ย เจ็ดหมื่นสี่พันเจ็ดสิบห้า โดส

แสนมาหลายวันแล้วนะครับโดยเฉพาะวันหยุดสุดสัปดาห์เนี่ย

และฉีดรวมไปเท่าไหร่แล้วเก้าล้านห้าหมื่นกว่า
ห่างไกลจากร้อยล้านโดสมาก
เหลืออีกเก้าสิบเอ็ดล้านนับถอยหลังไปอีกหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดวันค่ะ

ถ้าหากจะให้ดู หนึ่งร้อย ล้านโดสให้ได้ภายใน สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
จะต้องฉีดแต่ละวันเนี่ยไม่ต่ำกว่า สี่แสนกว่า

ดูแล้วเนี่ยอาจจะไม่เป็นไปตามที่ลุงตู่บอกไว้ก็ได้

แล้วล็อกดาวน์ไม่ล็อกดาวน์ก็ยังงงอยู่
กึ่งล็อกดาวน์อย่าเรียกว่าล็อกดาวน์กึ่งล็อกดาวน์ก็แล้วกันนะฮะไป
ไปมาทำให้นักเสี่ยงโชค
นักเสี่ยงโชคบอกกุมขมับเลยโดยเฉพาะคำชโนธ
นับวันถอยหลังเขาดาวน์

ที่คำชโนธเหมือนกันไปไปมามาจบกัน

คำชโนธก็คือจังหวัดอุดรธานีนะครับ

เพราะอะไรยังมีอีกหลายพิกัดจัดมา